ดีนี่ซักผ้าสูตรเข้มข้นซักสะอาดขจัดคราบติดแน่นห่างไกลจากสิ่งสกปรก
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
สวัสดีค่ะพี่จุด สวัสดีค่ะน้องเสือ แล้วก็พี่เรน
อันนี้เป็นถุงปูน ยี่ห้ออะไรวะยี่ห้อตาเสือ
ถุงปูนอะถุงปูนแล้วมันตัดเป็นเสื้อเหรอ ดีน่ารักดีเนาะ ใช่ ก็
ตอนนี้ก็ไม่มีปูนไม่มีการก่อสร้างก็เลยเอาถุงมาใส่
นี่เอานะครับไป
เรื่องแรกวันนี้เรื่องขนมจีบมรณะ

ก็คือก่อนหน้านี้มีคนเขาไปซื้อขนมจีบนะฮะ
จากผู้หญิงคนหนึ่งที่เอามาขายแล้วปรากฏว่า
ทั้งครอบครัวเลยนะครับทั้งครอบครัวก็ป่วย
แล้วก็มีคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตนะฮะเป็นคุณยายคนหนึ่งนะฮะ

คือผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งนะฮะจากชาวชาวบ้านในตำบลหนองปลือนะครับ
จังหวัดสมุทรปราการบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยไปทานขนมจีบ
ที่ซื้อมาจากแม่ค้าเร่นะครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาขายประมาณ
ยี่สิบ รายด้วยกันนะฮะเกิดอาการท้องเสียอย่างรุนแรง
เข้าไปรักษาตัวนะครับที่โรงพยาบาลหลายแห่ง
แล้วก็มีคนท้องเสียอย่างรุนแรงเสียชีวิตหนึ่งรายครับ
ชื่อว่านางธนูช้างผู้พงางามนะฮะอายุหกสิบหกปี
ด้านในประเสริฐอ้นเจริญครับอายุเจ็ดสิบสามปีนะฮะ
เป็นสามีของผู้เสียชีวิตนะครับที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางพลีเนี่ยนะฮะ
ด้วยอาการเดียวกันครับเปิดเผยบอกว่าตนเองและก็ภรรยาเนี่ย
เดินทางไปเก็บผักที่แปลงผักนะครับปรากฏว่ามีแม่ค้าคนหนึ่งฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาขายขนมจีบ ภรรยาเองเนี่ยก็ไปซื้อขนมจีบ อืม
มาทานที่บ้านนะฮะคือลักษณะที่ขายเขาบอกว่ามันจะเป็นถุงถุงมาแล้ว
ใส่เป็นถุงถุงมาแล้วนะฮะโดยมีการไปแบ่งให้ลูกหลานในบ้านนั้นได้ทานกัน
มีเพียงลูกสาวของเขาคนเดียวนะครับที่ไม่ได้ทานเข้าไป
หลังจากที่เข้านอนจนเวลาประมาณเที่ยงคืนครับทั้งคุณตาคุณยายนะฮะ
รวมถึงลูกหลานเนี่ยแล้วก็ภรรยาตัวเองเกิดอาการท้องเสียอย่างรุนแรงนะครับ
หลานสาวเองมีอาการเวียนหัวร่วมด้วยนะครับมีอาเจียนร่วมด้วย
ลูกสาวก็พาไปไปหาหมอที่โรงพยาบาลหลังจากนั้นแพทย์ได้ตรวจรักษาให้ยามาทานนะครับ
พอกลับมาถึงบ้านก็ยังถ่ายท้องอยู่เหมือนเดิม จึงพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลบางพลีอีกครั้งหนึ่ง
จนกระทั่งลูกสาวโทรบอกบอกว่าภรรยาเนี่ยก็คือคุณยายเนี่ยนะฮะเสียชีวิตแล้ว
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจครับได้ส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวช
แต่ผลชนสูตรเบื้องต้นนะฮะกลับระบุบอกว่าหัวใจล้มเหลว
ก็คือเป็นธรรมดาอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเวลาเขาจะแจ้ง

ทางด้านนางสาวอรุณีอ้นเจริญเป็นบุตรสาวของผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่าทุกคนที่ทานขนมจีบเจ้านี้เข้าไปเนี่ยนะฮะ
จะมีอาการถ่ายเหลว และถ่ายตลอดเวลา ไม่มีอาการปวดท้องหรือว่าเกร็งท้องนะครับ
จึงพาไปส่งที่โรงพยาบาลหมอตรวจร่างกายบอกว่าสาเหตุมาจากอาหารเป็นพิษ
หลังจากพาแม่และพ่อกลับมาบ้านก็พบว่าอาการไม่ดีขึ้น
รุ่งเช้าเห็นแม่ฟุบหมดสติอยู่กำลังจะคลานไปขอความช่วยเหลือจากพ่อ
จึงรีบแจ้งกู้ภัยนะฮะบอกให้มารับตัวไปโรงพยาบาลหน่อย
ปรากฏว่าคุณแม่เสียชีวิตแล้วนะครับซึ่งตนเองก็เก็บน้ำจิ้มเนี่ยนะฮะไปคุณหมอตรวจด้วย
ซึ่งก็พบว่ามีสารอันตรายร้ายแรงเนี่ยผสมอยู่ในน้ำจิ้มนะฮะนี่เบื้องต้น แบบแบบนั้น อืมอ้าว
ล่าสุดครับวันนี้ครับนายก้องภพวงชนะชาติอายุห้าสิบสี่ปีเป็นคุณพ่อของแม่ค้าที่มาขายขนมจีบนะฮะ
เขาเปิดเผยครับบอกว่ากรณีที่ลูกสาวเนี่ยได้ขายขนมจีบให้กับชาวบ้านและมีคนเข้าโรงพยาบาลและตายเนี่ยนะฮะ
ลูกสาวของตนเองเนี่ยรับขนมจีบมาจากร้านร้านหนึ่งย่านเกาะไร่
ซึ่งถือว่าเป็นร้านที่ทำขนมจีบมานานนะฮะโดยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้แล้วนะครับ
ลูกสาวเนี่ยก็เครียดแล้วก็กังวลมากเพราะว่าตนเองเนี่ยขายขนมจีบของเจ้านี้มาหลายปีแล้ว
ไม่เคยเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยก็คือจะไปรับประมาณหกโมงเช้า
แล้วก็จะขายจนหมดเที่ยงนะฮะ หลังจากนั้นกลับบ้านไปก็ไม่เหลือของที่จะขายแล้วนะครับ
ก็คือไม่ได้ค้างคืนเลยเขาว่าอย่างนั้นตอนนี้ลูกสาวเองเนี่ยก็อยู่กับทางสาธารณสุขจังหวัด
แล้วก็จะพาลูกสาวเนี่ยไปที่ร้านทำขนมจีบนะฮะเพื่อตรวจหาตรวจสอบหาสาเหตุนะครับ
เนื่องจากตนเองเนี่ยมีการท้องเสียเหมือนกันจึงไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
ส่วนในตอนนี้นะครับที่ตนทำได้ก็คือไปเยี่ยมสามีของผู้ตาย
แล้วก็ไปฟังสวด ยังไม่อยากให้ปักใจเชื่อนะครับ
โดยที่ความชัดเจนตอนนี้มันยังไม่เกิดก็ไม่อยากจะให้ใครปักใจเชื่อว่ามันเกิดจากขนมจีบหรือเปล่า
ด้านคนขายขนมจีบก็เปิดเผยนะครับว่าตนเองเนี่ยขายขนม จีบเนี่ยนะฮะมาปีนี้เนี่ยก็เข้ามาปีที่สิบแล้ว
เป็นร้านที่ทำที่บ้านนะฮะซึ่งร้านนั้นเนี่ยก็จะขายให้กับคนอื่นเหมือนกัน
ไม่มีไม่มีใครเป็นอะไรเลยคือขายไปก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ
เกิดจากอะไรจึงอยากให้ทุกคนนั้นรอผลการสรุปที่ชัดเจนซะก่อน
นี่แหละ แปลกมากเลย คืออย่างนี้แบบว่าตัวขนมขนมจีบไม่ได้มีปัญหา แต่ตัวจิ๊กโชว์ที่ใส่เข้าไปมีปัญหาอย่างนี้เหรอ

เขาบอกเขาเอาเอาน้ำจิ้มเนี่ยไปให้ตรวจ
แล้วเขาบอกมีพบว่ามีสารอันตราย
ซึ่งอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้ชัดเจนว่ามันคืออะไร

แถวบ้านที่เราเขาขายก็ไม่มีมีที่เดียว
แต่ที่เข้าโรงพยาบาลนี้ก็เกือบยี่สิบคนนะคุณแม่ที่ครั้ง

ถ้าขายที่อื่นแล้วบ้านอื่นเป็นด้วยก็
บางทีมันอาจจะไหลซึ้งก็ได้เธอเข้าใจคำนี้ไหม
แล้วไปเจอแจ็คพอร์ตไอ้ซึ้งที่มันเป็นแบบว่า

เดี๋ยวเขาขายมาสิบปีแล้วนะ

มันทำมาหมูอาจจะสะอาดนู่นนี่นั่น

ผู้หญิงที่เอาไปขายเนี่ยก็รับมาอีกที
รับมาขายอีกทีหนึ่ง รับมาขายอีกทีไม่ได้ทำเองแต่ไปรับจากเจ้าที่ก็ทำมาสิบปีเนี่ย ผู้หญิงคนนี้
ก็ไปรับมา ใช่เขาก็ไปรับมา ก็ขายกันมานาน อย่างนี้สมมติถ้าเกิด สอบสวนย้อนกลับไปเรื่อยๆแล้วความผิดอยู่ที่ใครคะ
สูจน์หลักฐานเนี่ยเขาชี้ชัดมาอีกทีว่าตกลงเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ต้องมีการอย่างนี้ชันสูตรศพถูกไหมฮะ
ก็ต้องรอผลไปก่อนมันไม่ใช่ว่าชนะสูตรวันนี้แล้วรู้ผลวันนี้เลย
ว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ก็ต้องใช้เวลาหน่อย
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเสียชีวิตเนื่องจากอะไรเป็นเหตุ
เพราะอย่างบางทีนะอย่างเวลาเราไปกินไปกินปูตัวเดียวกันนะ
อีกคนอ๋อ คนหนึ่งเป็นอีกคนไม่เป็นอีกคนที่เป็นดันกินตรงกระดองไง
เอากระดองปูไปแล้วก็ไปแคะตรงไอ้แถวนั้นกิน

โอ้โหผมเป็นเป็นเยอะเลยอะโอ้โหแบบอาเจียนนะ
พุ่งแบบพุ่งเหมือนเคยเห็นที่เขาอดอดยาไหม
ถ้ำกระบอก ถ้ำกระบอกอย่างนั้นคือพุ่งอย่างนั้นเลยนะ
จริงแบบพุ่งปู๊ดแบบพุ่งแรงแบบพุ่งไกลอย่างนี้
เหมือนเป็นน้ำในร่างกายของเรามันพุ่งแบบไม่มีอะไรจะเหลือ
มันก็พุ่งออกมาอย่างนั้น นั่นคือสิ่งที่ร่างกายขับ

ดีนะให้มันออกมาอย่างนี้ ถ่ายด้วยนะ แล้วก็
จะมีการเวียนหัวปวดหัวเป็นไข้
คือไอ้นี่แบบสุดแล้วของผมแบบต้องมาโรงพยาบาล
ถ้าถึงขั้นนี้คือไวรัส ในอาหาร

ผมอะ อยู่ที่ฮ่องกงด้วย ตอนที่ผมเป็นอะ

ผมไปกินอะไรไม่รู้แล้วผมเป็นที่นั่นแล้วผมเป็นหนักมาก
แล้วคนอื่นที่ไปด้วยเป็นไหม
ไม่ไม่เป็น แต่ผมมาโชคดีที่พอดีผมเอายาไปด้วยเออ
แล้วผมก็กินยาไปได้แบบ วันสองวันอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็ยังไม่ได้หายอะสุดท้ายถึงวันกลับกลับมาก็คือแบบได้ไป
ไปหาหมอพอดีเป็นอยู่งั้นประมาณสามวัน
ดีไม่ตายหาหมอที่เมืองไทยดูนะใช่ แล้วนึกไม่ออกเลยว่ากินอะไรที่เป็น
ผมว่าผมกินไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะหอยเชล
เออหอยเชลเนี่ยมีสิทธิ์นะ ส่วนมากก็ เป็นนะนะผมว่าผมกินหอยเชลล์
ตอนนั้นฉันไปหลวงพระบางก็ท้องเสียวันที่ใกล้ๆจะกลับอะ
ท้องเสียเพราะว่ารู้เลยว่าฉันต้องไปกินผักแน่
แล้วมีอยู่วันหนึ่งพอไปร่องแม่น้ำที่หลวงพระบาง
ปลูกผักกันอยู่ที่ริมตลิ่งอย่างนั้นนะ
เออแล้วก็เอาน้ำมาลดเนี่ยมันก็คงจะไม่สะอาดเวลาล้างอะนึกออกไหม
โอ้โหเวลาเป็นนี่นะไส้บิดน่ะ
ซึ่งจริงเราไปแพ้ไอ้ตัวนี้พอดี

ตอนนี้วันนี้ฝนตกหนักเลยรู้สึกแปลก

เออแต่มันก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะมีอะไร มันคือไส้มันนั่นแหละ

ตัวหมูตัวอะไรเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่วัตถุดิบมายังไง
เพราะว่าตัวน้ำจิ้มอย่างเป็นน้ำจิ้มก็ต้องไปดูว่าเป็นจิ๊กโช
ซี่โครงมันใส่อะไรอะมันไม่น่าจะมีผสมอะไร

เพราะว่าเราเพิ่งมีซีอิ๊วขาวออกมาว่าเป็นของปลอมก็มี
ปลอมกระทั่งซีอิ๊วขาวเนี่ยนะ บ้าที่สุดมันจะปลอมทำไม
ปลอมแม้กระทั่งขวดแล้วก็โลโก้
เด็กสมบูรณ์นั่นมันปลอมขนาดนั้นเลยนะ

ส่วนเรื่องโควิดของเรานะฮะตอนนี้ก็วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกศูนย์สบค.
ก็แถลงสถานการณ์ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยก็พบว่า
มีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มหกราย
รวมยอดสะสมก็คือ สามพันสิบห้า ราย
รักษาหายไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ราย
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มรวมผู้เสียชีวิตที่
ตอนนี้ก็คงเลขนี้มาสองวันแล้วนะ

ก็รายงานจากกรมควบคุมโรคจำแนกผู้ติดเชื้อโควิดหกรายดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
คือเป็นผู้ใกล้ชิดหรือว่าสัมผัสผู้ป่วยก่อนหน้าหนึ่งราย
เด็กชายอายุหกขวบจากจังหวัดนราธิวาสนะคะรายนี้
แล้วก็อีกลายไปสถานที่ชุมชนที่จังหวัดภูเก็ต

แล้วก็มีจากการค้นหาเชิงรุกที่ยาลา

ปกติคือก็ต้องมีถ้าเราอยากจะตรวจก็คือต้องมีอยู่ในพื้นที่เสี่ยงมีไข้มีอาการเหมือนใช่
แต่อันนี้ไม่มีฉันก็ตรวจก็ไปเจอหนึ่งลาย
ขณะเดียวกันจอห์นสันแอนด์จอห์นสันประกาศว่า
ในเดือนกันยายนนี้และวางแผนที่จะผลิตวัคซีนให้ได้ หนึ่งพัน ล้านโดส

ตอนซาแล้วก็ใส่หน้ากากกันนะมีแฟชั่น
เราก็อยู่กันให้มันชินกันไป โอ้ย

ทั้งนี้ทางบริษัทจะเริ่มผลิตวัคซีนในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ
โดยอาจจะมีการจำหน่ายวัคซีนบางส่วนในปีนี้นะ
ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าหน่วยงานของรัฐบาลเนี่ย

ก่อนที่จะมีการรายงานประสิทธิภาพที่แน่ชัดหรือไม่
น่าจะมีหลายลายที่พร้อมจะทดลอง

นายจอร์จ ยันโคปาลอส
นักวิจัยทางการแพทย์ของรีเจเนอรอนฟาร์มาซูติก
ระบุว่าการรักษาโดยใช้แอนตี้บอดี้
ควรจะต้องมีการทดสอบทางคลินิกในเดือนมิถุนายนนี้
ซึ่งข้อมูลการทดสอบชุดแรกนั้นจะออกมาในราว หนึ่งถึงสอง เดือนนี้

และจากการทดสอบเป็นไปได้ด้วยดี
ทางบริษัทจะสามารถผลิตวัคซีนได้หลายหมื่นโดสภายในช่วงปลายฤดูร้อน
ฤดูร้อนก็คือปลายสิงหา

เออให้มีถ้าตามใดที่ยังไม่มีวัคซีน
เราก็ยังต้องอยู่กันอย่างนี้ก่อน

อย่าพูดเปิดผับอ๋อที่เรียนเครียด

ก็รีบคุยกันนะกับคนที่อยู่เกาหลี
เขาก็บอกว่าอีกสักพักนึงอีกสักพักนึง
แต่วันนี้ทุกคนก็รอลุ้นการปลด

ต้องรู้พรุ่งนี้ป่ะรู้พรุ่งนี้ป่ะ
แต่ที่อยากรู้คือการถ่าย

ยังไงนะเขาออกเป็นยัง หนูไม่เข้าใจห้าคน เขาว่ายังไง กอง

ตอนนี้เขายังขอให้เป็นอย่างนั้นอยู่
เพราะว่าถ้ามันเกินถ้ามันยี่สิบสามสิบคนก็ควบคุมยากไงฮะ
หาวิธีการกันเองไหมว่าก็คือจะเริ่มไปเสนอเขา สมมุติถ้าเกิดห้าคนนะใคร
สมมุติถ้าคุณแม่ในฐานะคุณแม่เป็นผู้จัดผู้กำกับ
เนี่ยห้าคนเนี่ยเอาใครบ้างคะ
กองละครไม่ได้ ละครไม่ได้จริงๆนักแสดงก็เต็มแล้ว
ไอ้นั่นไม่ต้องพูดเลยถ้าออกไปห้าคนนี้ก็ไม่ต้องไปไหนแล้ว

ถ่ายทำโทรทัศน์ แบบทำคลิปจัด ให้ถ่ายแบบคลิป คือไงคุณแม่สมมติ ติ๊กตอกไง ติ๊กตอกได้
ตอนนี้คุณแม่ดูถ่ายละครมีน้องเจมส์มากับใครนะคะ
คือวันนี้วันจันทร์นัดถ่ายมิววันอังคารถ่ายเจมมา

ละครน่าจะยังกองใหญ่เนี่ยยัง
นี่เขาบอกว่าให้ถ่ายเป็นคลิปไง
อย่างตรงนี้ควบคุมได้เพราะว่านั่งอยู่กับที่แล้วก็อยู่ห่างกันใช่ไหม
แต่ละครเนี่ยไม่มีทางเพราะมันต้องสัมผัสกัน

หมดละไม่ต้องเล่นละ นักแสดงไม่ต้องมาแล้ว ไปอีกแล้วบนโอบีอีกแม่ครัวผู้ช่วยแม่ครัวสวัสดิการไม่ต้องพูดถึงนักแสดงแล้วก็ทีมหน้ามอนิเตอร์ก็จะสิบคนอยู่แล้วอะ ให้หิ้วอาหารมาเอง
คือพี่ม้าก็ไม่ต้องไปแล้วอิเทวอนถูกไหม ตรงนี้ก็เหี่ยวไปก่อน เคยไปกิน
เคยไปกินอาหารร้านของเนี้ยพักเซลอยไหม ร้านเดียวกันพักเซลอยพักเซลอยชื่อพระเอก ดูไหมชื่อพระเอกใน อีบ้า บ้าบอ นั่นมันในเรื่อง หนุ่มตัดผมทรงเขาสิ อุ้ยไม่ไหว ทรงเก่ารัดน่ะ นั่นมันในเรื่องจะ เก่ารัด ไอ้ที่เป็นผมม้าเต๋อไง ม้าเต๋ออะ เออต้องหน้าตาหน้าตาดีนะมันถึงจะรับได้นะ ใช่มาเต๋อ
มีโหนกแก้มมีจมูก ใช่หน้าตาไม่ดีนี่ไม่ได้เลยนะ
หวังว่าจะได้วัคซีนนะจ๊ะจอนสันแอนจอนสัน
เรื่องวัคซีนเนี่ยนะอย่างนี้ดิฉันเนี่ยสิ้นปีก็จะไปฉีด
ฉีดอะไรงูสวัสดิ์วัคซีนสวัสดิ์มันมีแล้ว
ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีวัคซีนงูสวัสดิ์เห็นไหมเพราะเราอยู่ไปอยู่มา
อ้าวกลายเป็นมีได้เนี่ยเนี่ยสิ้นปีก็ต้องไปฉีด
กรมอุตุหน่อยเรื่องดินฟ้าอากาศควรจะรู้นะคะ
ช่วงนี้ฟ้าฝนก็ แบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชกันเลยทีเดียว วัน ที่ พายุ นี้
วันนี้มันมีบอกไหมพี่ว่าจะมีพายุ มีสิคะบอกสิคะ
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมซึ่งเป็นวันไหน
วัน วันที่สิบเอ็ด วันนี้วันนี้เขาบอกเลย สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็วันนี้
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศนะคะเรื่องพายุฤดูร้อน
บริเวณประเทศไทยตอนบนระบุว่าในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม
พฤษภาคมนะในสามวันเนี่ยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ย
บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนเนี่ยนะคะ
เขาได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้
ขณะที่ประเทศไทยเนี่ยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอย่างที่เราก็รู้สึกกันแล้วใช่ไหม
ประกอบกับมีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้
พัดนำความชื้นเข้ามาปกกลุ่มประเทศไทยตอนบน
ก็เลยทำให้บริเวณดังกล่าวนี้นะคะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
มีลูกเห็บตกบางพื้นที่ด้วย รวมถึง เออฟ้าผ่า วันนี้ มีครบ
อาจจะเกิดขึ้นมีลูกเห็บตกที่ทางเหนือนะ
ใช่ตอนนี้ วันนี้เลยตอน ที่บ้านเธอ เมื่อวานหิมะเลยนะ
ใช่ตกกันเยอะมาก ขาดน้ำแดงกับนมข้นเท่านั้นไหม มันเป็นเหมือนหิมะเลย ใจเย็นใจ
แต่ว่าผู้คนก็ยังใส่เสื้อยืดธรรมดานะเพราะไม่ได้หนาว
ขณะที่นะคะ ประชาชนเนี่ยในบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะคะ
เขาให้ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
โดยการหลีกเลี่ยงนะฮะจากการที่จะอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณา
แล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงรวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่า
สำหรับเกษตรกรนะคะ ควรที่จะเตรียมการป้องกัน
แล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางเกษตรกรไว้ด้วยนะคะ เนี่ยสิ
ของฝรั่งใช่ ของฝรั่งของเรามันก็จะเริ่มผลิ พฤษภา
อะไรเป็นหน้าถ้าหนูไปที่นู่นหนูจะเป็นแพ้ไอ้เกษรดอกไม้
เฮ fever ใช่แล้วไม่รู้ตัวไหนด้วย เธอเคยเห็นไหมมันฟุ้งวิ ฟุ้งกันมา
สุดฤทธิ์เลยนะ อืม ไปไปดู คุณหนุ่มมีอีกไหม
เรื่องของกระสือบ้างกระสือนะฮะ มันเกี่ยวอะไร
ก็นี่ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้ข่าวกระสือนี่
เราพูดบ่อยมากเลยนะ ผีโพง กระสือตอนนี้ที่มาคือสีตางกระสือ

คือมีชาวบ้านนะฮะที่หนองบัวระเวเนี่ยที่ชัยภูมิเนี่ยนะ
ไม่พี่มดเขาบอกอ่านหนองบัวระเหวไหม
อันนั้นก็เป็นเป็นเหวเนี่ยคือต้องเป็นมดดำอ่านแหละ

ไปพบเจอดวงไฟประหลาดคล้ายกับผีกระสือเนี่ยนะฮะ
วนเวียนอยู่ในหมู่บ้านกลางดึก
ตื่นเช้าขึ้นมาก่อนหน้านี้เขาบอกไปพบซากไก่ตายเกลื่อนเลยนะครับ
แล้วก็ เหมือนกับไส้เส้ยเนี่ยหายไปเขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ เอามากิน
ล่าสุดนี่นะฮะนางสาวรัตนาแก้วกล้า
เขาเปิดเผยครับบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาเห็นดวงไฟลอยอยู่ไกลมากนะ
ก็เลยตามเข้าไปดูเพราะไม่เชื่อที่พี่ชายเล่าว่ามันคือกระสือ
เขาบอกว่าเขาก็เลยไปเห็นนะครับปรากฏเขาเห็นว่า
แสงไฟดวงนี้มันลอยอยู่ประมาณสักสี่ห้านาทีแล้วมันก็หายไป
สักพักหนึ่งมันก็ขึ้นมาอีกไอ้ตรงที่ลงไปนั่นแหละ
แล้วก็วืบวืบกลับมาตรงขาที่เขาขึ้นอีก
เหมือนกับเขาจะกลับบ้านนะฮะเลยทำให้เชื่อว่าไอ้เนี่ยแหละเป็นกระสือแน่
ซึ่งตนเองเนี่ยได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะและนักข่าวที่มาทำข่าว
ก็เห็นดวงไฟสีแดงเหมือนกันยืนยันว่าตนเองนั้นไม่ได้เมคขึ้นมานะครับ
เพราะคงไม่มีใครนั้นขึ้นไปเปิดไฟอยู่บนฟ้าหรอก
มาสองตัวเลยเหรอ อย่างไรก็ตามนะฮะกรณีที่มีข่าวว่าไก่ตาย
หลังจากเห็นแสงนั้นเนี่ยนะฮะปรากฏว่ารัตนาเนี่ยเขาบอกว่า
ไม่มีไก่ตายปริศนาที่ไหนหรอกทำไมมีแต่ไก่ชนเนี่ยมันตีกันตาย
เอาโถเห็นไหมล่ะ แล้วลุงเนี่ยก็เอาไปทิ้ง
ไม่ได้ฝัน เออว่างั้น ซึ่งไฟต้นกำเนิดที่พี่ชายเห็นเนี่ยนะฮะ แหมลุง
ก็เห็นตรงซากไก่พอดีแต่ตอนนี้นะฮะมีผู้เท่าผู้แก่เขาออกมาการันตีแล้ว
บอกว่าไอ้แสงที่เห็นเนี่ยเป็นแสงว่าน เหมือนกับเป็นแสงของคนที่เขามีของแล้วเขาปล่อยกัน
อ๋อ อ่าเขาว่าอย่างนั้น นะฮะพอเจ้าของรักษาไม่ได้แล้วจิตอ่อนก็ลอยออกมา
นี่ก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งของผู้เท่าผู้แก่ที่เขาเล่ากันนะครับ
ส่วนทางด้านอาจารย์ออสนะฮะรองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์อาจารย์และนักวิทยาศาสตร์โทษนะฮะอาจารย์และนักวิชาการสาขาเคมีอินทรีย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะฮะ

ประชาชนในระแวกนั้นตัดสินใจแล้วว่าเป็นกระสือ
ถ้าถามว่าเชื่อหรือไม่ต้องพิจารณาองค์ประกอบอื่นด้วย
กระสือเนี่ยตามประวัติแล้วมันจะเกิดจากปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ
เช่นเห็ดเรืองแสงคนเข้าไปเก็บ
แล้วก็เจอเหมือนกับเป็นเห็ดเรืองแสงนี่แหละนะฮะ
ทุกคนก็เข้าใจว่าไอ้เจ้าเห็ดเรืองแสงนี่เป็นกระสือหรือเปล่า
ส่วนเรื่องบอกเล่าเรื่องของ ไก่ในคอกที่มันหายไปเนี่ยนะฮะ มีเสียง

แสงไฟที่เห็นเนี่ยไม่สามารถตัดสินด้วยตาเปล่าได้นะครับ
แต่แนะนำว่าถ้าเจอลักษณะนี้อย่าวิ่งหนี
ให้เอาไฟฉายส่องดูเลยว่าเป็นอะไรกันแน่
เป็น โคมไฟหรือเป็นโดรนหรือเป็น อุปกรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเขาเออ เออ
ที่ใช้ไปตรวจจับสภาพอากาศหรือเปล่า
เขาลอยโคมพวกนี้ทุกคืนอยู่บนท้องฟ้านะ

การเกิด ดวงไฟประหลาดที่ชัยภูมินะครับ
และตอนนี้ ประชาชนในละแวกนั้น
มีความเชื่อว่าน่าจะเป็นผีกระสือหรือเป็นพูดผีปีศาจ

ตอนนี้ก็ ถ้าเรายังพิสูจน์ไม่ได้
ก็น่าจะเป็น ทางเดียวนะครับ

มันน่าจะเกิดเป็นอะไรได้บ้างนอกจากกระสือนะครับ
เช่น ถ้าเป็นหิ่งห้อยเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่
เพราะว่าหิ่งห้อยมันจะดวงเล็กกว่าแล้วมีการกระพริบไฟนะครับ

น่าสนใจเรื่องของกรมอุตุ
ลองไปถามซิว่ากลางคืนปล่อยอะไรไปแล้วมีไฟหรือเปล่า

ก็ยังถามดูไงว่าปล่อยโดนโดนมีไฟเหรอ?
โดรนมีอยู่แล้ว โดรนมี มีมี โดรนมันมีไม่ใช่หรอ
แต่ว่าโดนมันจะมีหลายดวงนะมันไม่มีดวงเดียว

มันจะแป๊บแบบแต่อันนี้มันจะเป็นแบบแสงมันจะนิ่งเย็นไง

แต่มันก็คือถ้ามีถ้าเหมือนเป็นกระสือตามความเชื่อว่ามีผีกระสือ
ต้องเป็นหัวไม่มีไส้ห้อยลงมา
แน่จริงมันก็ต้องมีเป็นตัวเป็นหัวงี้ลอยมาสิ ไหนอะเออไม่ใช่เป็นแสง อาจจะเป็น พี่ก็ได้ดึกๆอาจจะหลุดออกไป ใช่ แต่ พี่ยังไม่รู้ตัว เออเนาะพี่ หิว อะ เออพี่อาจจะหิวนะนี่กลับกลับ กลับมา ทีไร ไอ้บ้า ไอ้ บ้าไอ้นรก นี่มันไม่ นี่นี่นี่นี่มีรูปกระสือใน เห็น ไหมนั่นน่ะ หน้าเนี่ยเหมือนพี่ม้าเหมือนกันนั่นน่ะ ฮะ ดูดิ
ใช่นี่มันจินตนาการ พี่เหมียวอะสมมติถ้ามันเป็นเรื่องเล่าไปตำนานมันก็ต้องมีแค่คนเห็นแล้วจะไม่มีใครเห็นแต่นี่มันทำมันเห็นทุกวันนะ เออ
บอกมาต้องพิสูจน์กันหน่อยว่า ก็แน่จริงแล้วนะ

ไหนมีโดรน อันนี้ มีภาพไปโดรนไปดู เอาเอาโดรน นี่นะ บอกมาเลย เอาโดรนไปยิงก็ไม่เจอ

เอาจริงดิจริงไหมนักข่าวเราเอง
ไหนไหนไหน เหรอฮะเจอไหม ไม่เจอ

ไกลไกล ไกลเขา ว่าไกล ในมุมของพี่ที่ไปดูมาแล้วเห็นมาแล้วพี่ว่าเป็นอะไร ไกล เหรอโอ้ โหเอ้ย ไม่ใช่ลาบ น้ำตก
มีแก๊สที่ขึ้นมาจากดินบนทุ่งนา

อะไรสิบเอ็ด บ้างไฟพญานาคใช่ไหมคะ ชื่อสิบอะไรนะสิบห้า

ไม่มีหรอกกระสงกระสือบ้าเลย
คุณแม่แล้วปู่ย่าตายายเอาจากไหนมาเล่าแม่
เป็นเรื่องเป็นราว ปู่ย่าตายายเนี่ยตัวดีที่สุดเลย เรื่อง ผมเหมือนกับเคยได้ยินว่าแก
สือเนี่ยมันเหมือนกับเขาแต่งมันขึ้นมานะ เออเรื่องแต่งเนี่ยนะคนโบราณเนี่ยเก่งที่สุดเลย เป็น
เป็นว่า มัน มันนิยายเป็นเรื่องกระสือเนี่ย เป็น นิยาย
เหมือนกับเขานิยามให้มันเป็นนิยายขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย

เขาบอกก่อนออกจากบ้านเนี่ยนะ
อย่าลืมนะเวลานั้นต้องกรีดหวีนะ
เอาแล้วสัตว์ที่ตายล่ะเราจะอธิบายไงคะ

ว่าไก่มันไก่ชนตายแล้วเขาเออชักชากไป ทิ้ง เออ

เลยเหรอวะ คือไอ้คำว่าไส้หายก็ไม่มีใครเคยได้ยิน
ไม่มีใครเคยเห็นว่ามันไส้หายจริงไหม

เขาบอกว่ากระสือมันชอบกินขี้ไม่ใช่เหรอ
หลังมันพัฒนามา พี่มันกินมันกินข้าวกินของไก่
ไม่ใช่ก็ผู้ใหญ่เขาผู้ใหญ่เขาหลอกไง

เพราะว่าห้องน้ำห้องน้ำของคนโบราณ
มันต้องอยู่นอกบ้านเธอเข้าใจคำนี้ป่ะ
แล้วมันก็อันตรายกับการที่จะแบบว่าจะไปเข้าห้องน้ำ

เหมือนเวลาจะออกจากบ้านก็ให้กรีดหวี
มึงจะออกไปข้างนอกเอาไม้เรียวมาฟาดไม่ให้ออกไป

แบบโบราณไงคนโบราณ

เหรอพี่ เคยโดนกระสือไปตามกินขี้พี่เหรอ อ๋อ
เขาบอกอย่างนี้ตอนฉันอยู่อำภาวา

คนเราปวดท้องคลี่หรือปวดท้องฉี่มันต้องเข้าห้องน้ำ

เขาบอกว่าให้จัดการซะก่อน พลบค่ำ อ๋ อ
เขา เข้าใจ ไหมใช่ทุกอย่างมันจะได้แบบว่าให้มันจบแล้วถึงเวลานอนก็คือนอนจะ ได้ไม่ต้องประเจิดประเจ้อ อืม
ก็แค่นี้เองคนโบราณเขาหลอกเก่งจะตาย

ได้ไม่ยากเลยจะบอก
แต่งงเอ๊ะมันกระสือมันมีแต่หัวกับไส้มัน พี่หนุ่มบอกหน่อย

เออถ้าเกิดมีเห็นนะมีไส้ด้วยนะ

ใครมีประสบการณ์พ่อแม่เคยเล่าให้ฟังยังไงแล้วเจอยังไงนะ
ขอพี่เหมียวให้กี่บาทคลิปนี้อะพูดเลย มีให้ด้วยเหรอ?
มาสัญญาประชาคมอะไรอย่างนี้ ที่พี่หนุ่มตั้งวันนำจับของพี่ม้า
คนส่งมาเยอะมากนะ อะไรอะ
เธอจะต้องเตรียมเต้นระบำไก่แล้วนะ
มีคนเขาบอกกับฉันมานะบอกให้เตือนเธอด้วย
เพราะว่าโควิดเนี่ยมันจะลงไปถึงเลขศูนย์
มันลงไปถึงเลขศูนย์ทีแล้วตอนนี้มันตีกลับมาอีก

มิถุนาใช่ไหม พฤษภา

บอกพฤษภา เอามาเช็คได้ ไปเอาเทปนาลี
ลีลัน จำได้ จำได้จะไปลำหน้าตะเคียนถ้าหมดเดือน
พฤษภาไม่มิถุนา ชุดไก่
แฟนคลับเขาเตือนมานะบอกว่าอย่าลืมบอก
ให้หมดเถอะขอให้มันหมดจริงๆเถอะจริง ๆเออ แล้วก็มีคนเนี่ยนะ ส่งทวิต ซ้อมก่อนเลย
เข้ามาแล้วก็ส่งในไลน์ทีวีของไทยรัฐเนี่ยเข้ามาในไลน์ของไทยรัฐเนี่ยเข้ามาด้วย
บอกว่าเดี๋ยวจะไปลำเป็นเพื่อนด้วยเออไอ้ที่บอกมาในทวิตเตอร์เนี่ย
ผมแคปไปหมดแล้วนะ หลายคน คือต้องไปนะ กี่คน
ผมบอกให้ เออไปลำขนาบข้างกันเลยนะ เตรียมชุดไก่มาด้วย
ถ้าโควิดมันหายเนี่ย ฉันจะยอมไปดูด้วยเลยจริง
ให้ตายจะเอาไปถ่ายนั่นยืน เออ เอาโดรนไปถ่ายอีหนุ่มที
ถ้าเกิดมีคนส่งคลิปมา
รายการนี้มันของไทยรัฐนะผมต้องมานั่ง
คุณก็บอกให้ไทยรัฐจ่ายคุณจะไม่ให้ผมจ่ายทำไมเล่า
ให้เขาเดี๋ยวเบิกตั้งเบิกไงคะ ห้าพัน เห็นเห็นอะไรบ้างห้าพัน ต้องเห็นหน้าดิ ไฟอย่างเดียวไม่ได้ เห็นหัว

เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันมีเขี้ยวเหรอ ไม่รู้ไง
กับไส้อะแต่อย่าไปเอาไอ้ในคลิปในหนังใน
นี่ถ่ายมาเองนะคะ ถ้าเขาเห็นใกล้ขนาดนั้นใช่ไหมเขาคงไม่รอดออกมาให้เรา โอ้มันคงหลอกไปนานแล้วแหละ ห้าพัน

รูปทางขวานั่นมันเป็นนวนิยายอะ
แต่หน้าเหมือนพี่มากเลย อีนี่นี่
แต่มันติดตาเรามากเลยนะรูปนี้เห็นในเด็กนะในละคร
ฉันลอยได้อย่างนั้นก็ดีสิฉันจะไปหาแกคนแรก ตื่นมา
พี่ตื่นมาอาจจะมีอะไรเหลืองติดอยู่ตามปากอย่างนี้
อยากจะฟาดไม่น่าไม่น่ามีนี่ กั้นเลยโอเค
พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าครับตำรวจแนะ

เอาของออกเอาของออกแล้วไปถูกจับหน้าอกถูกล้วงหน้าอกนะ

ไม่ใช่
เราก็ยังไปหาหมอเพื่อทำพิธีแก้ของคุณสัย

ผมขออนุญาตอ่านทวิตเตอร์นี้หน่อยเขาส่งมาน้องคนนี้ผมเขาบอกว่าน้องน้องไมคิงนะ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนยายบอกว่าอย่าเล่นเข้าสารนะ
เดี๋ยวมือจะเท่าถ้ำกลัวมากตอนนั้น
พอตอนนี้ถึงเข้าใจว่าเวลายายเลือกข้าวสารอยู่

เวลาที่เขาเลือกเนี่ยนะฮะก็คือเหมือนกับไปเกเล
ยายบอกว่าอย่าไปเล่นเดี๋ยวมือเองจะเท่าถ้ำ
ใหญ่ ขนาดถ้ำ ถ้ามือใหญ่เท่า ถ้ำนี่โอ้โหเด็กก็กลัวไง ใหญ่

เหมือนกับพี่ม้าบอกเนี่ยเขาบอกพี่ม้าเออพูดถูกนะ

มีอุบาเขามีอุบายกัน

คือเขาใช้วิธีแบบนี้บอกมาได้ในทวิตเตอร์
หรือขึ้นมาที่หน้าจอ ตีตีพ่อตีแม่มือใหญ่ๆจะตายไปแล้วเป็นเปรต
แล้วมือใหญ่เท่าใบลานเป็นเปรตด้วยนะ
แต่อันนี้คืออันนี้คือนานไป

แต่อันนี้เขาบอกมือเท่าถ้ำ

สมัยพี่แต่สมัยน้องคนนี้

ถือใหญ่เท่าถ้ำต้องเดินลากมือไปอย่างเงี้ย

แล้วมีไหมสมัยนี้ที่เขาบอกว่า
ห้ามร้องเพลงตอนทำกับข้าวได้หัวแก่
ได้ผัวแก่เพราะว่าเหมือนเวลากินร้องเพลงในครัวเนี่ย
แต่ผัวพี่ก็หนุ่มทุกคนแสดงพี่ต้องทำ
แล้วทำไมไม่ให้ร้องเพลงในครัว
ก็มันไม่มีสมาธิในการทำกับข้าว

เออหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้คนโบราณเขาถือนะเดี๋ยวมีผัวแก่

นี่มีคุณปลายธันวา

เกิดจากการ์ตูนสมัยก่อนแต่งโดยคุณทวีวิศนุกร
แกเขียนการ์ตูนขายช่วงปีสองพันห้าร้อย
ต่อมาเนี่ยถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์จนโด่งดังมาก

ทำให้ผู้คนจดจำติดตาว่าผีกระสือนี่มีจริง
แต่ความจริงแล้วเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเห็นไหม
ผมก็ผมก็ขอบคุณนะครับคุณปลายธันวาเนี่ย

คุณทวีเอามาเขียนให้เป็นรูปภาพ

มี น้องคนหนึ่ง บอกว่า เคยโดนบอกว่าถ้านอนกินแล้วจะเป็นงูค่ะ มันไม่มีแล้วมันเจริญไปหาย
ห้ามชี้ลุงกินน้ำ แล้วนิ้วจะกุด
อันนี้ไม่ไม่มีเหตุผลเลย ไม่มีเหตุผลก็คือเขาบอกว่า
ก็ไม่ให้ออกไปตอนฝนตก อ๋อ ชี้อยู่ในบ้านก็ได้
หมายความว่าไงห้ามชี้รุ้ง ห้ามชี้รุ้งเดี๋ยว ห้ามชี้รุ้ง นิ้วกุด
ทำไมอะ เพราะไม่ให้ออกไปตอนฝนตก
นี่ถามฉันสิฉันคนโบราณใช่เพราะฉันเป็นคนโบราณ
แต่แม่อย่าลืมลุงมันออกหลังจาก ทุกอย่างจบแล้ว ฝนหาย
ก็เขาไม่ให้ออกเข้าใจไหมเขาไม่ให้ออก
ผมเคยแบบว่ากินอิ่มแล้วอย่านอนเลยเดี๋ยวจะเป็นจราเข้
อันนี้ผมเคย เพราะเดี๋ยวมันจะจุก
แล้วทำไงว่ายืนยืนไปก่อน เขาบอกไม่ให้นอน
สุดท้ายก็เลยไม่ได้เป็นจราเข้เลยเป็นปลาไหลแทน

แต่อันนี้มีเหตุผลก็ไม่ควรนอนเดี๋ยวจุก

ของผมเคยคุณยายผมไปโรงเรียนจะได้เหรียญเหลี่ยม เหรียญ ฮะ

ห้าบาทที่เป็นริมเหลี่ยม อ๋อสมัยก่อนกูแกเกิดทันเหรอ ทันดิ ตอนเด็กๆ อันนี้ไม่ใช่
คุณยาย ไปโรงเรียนคุณ ยายแกล้ง เรื่องเหรียญ เรียน นี่ไม่ใช่โบราณแล้วอันนี้ยาย ให้ สินบนแก แล้ว เอา ไม่ สินบน

อุ้ยนานไปพี่พี่คะนั่นมันสมัยรัชกาลที่หกป่ะ พี่อยู่ในยุคอีเย็นหรือเปล่า อ่างั้นเรื่องนี้
เรื่องนี้เรื่องนี้ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
มีคลิป วิดีโอ ไล่ ผี มีชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายหมอแก้คุณไสย เหมือนหลอ กว่า ฟ้ามาพระ
ทำไมต้องคล้ายหมอเขาก็แต่งแบบนั้นนะในมือถือ มีดราด น้ำมนต์ลงไปในตัวหญิงสาว เขาไม่กินผักจัด
หากมีผู้เข้าร่วมพิธีได้รับความเสียหายสามารถมาแจ้งความร้องทุกข์ต่
ต่อพนักงานสอบสวนในท้องที่ที่เกี่ยวข้องได้
ให้ทำการรวบรวมพยานหลักฐานตามขั้นตอนของกฎหมายได้ด้วย
โดยการกระทำดังกล่าวนะหากผู้เสียหายไม่ยินยอม
อาจจะเข้าข่ายผิดฐานกระทำอนาจารย์หรือหากผู้เสียหายยังอายุไม่เกินสิบห้าปี
ถึงจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ถือเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
มีโทษจำคุกนะคะไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินสองแสนบาท

ก็ท่านพันธบรวจเอกกฤษณะก็กล่าวเพิ่มเติมว่า
สำหรับกรณีรักษาโรคด้วยวิธีการศัยศาสตร์เนี่ย
ซึ่งเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลที่จะอาศัยความเชื่อความศรัทธา
อาจจะแฝงตัวมาในลักษณะมิจฉาชีพ
เพื่อมาหลอกลวงทำให้เกิดความหลงเชื่อและเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินได้
อันนี้ก็มีความผิดฐานช่อโกงตามประมวลกฎหมายอาญาเลยนะมาตราสามสี่หนึ่ง
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีและปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
และถ้าหากว่ามีเจตนาหลอกลวงแล้วผ่านการโฆษณาต่างๆเพื่อประโยชน์ตนเองโดยตรงเนี่ย
ถือว่าผิดฐานช่อกงประชาชน
ตอนนี้ก็จำคุกกันไปห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
อันนี้ท่านผู้ชมนะฮะถ้าเจอนะโอ้โหเต็ม

เดี๋ยวอันนี้คือลูกสาวของหมอ

คือลูกสาวแกเนี่ยไปโดนแกบอกว่าลูกสาวไปโดนของมา

เนี่ยหมอคนนี้ชื่อสายยนต์นะ
คือหมอสายยนเนี่ยแกก็บอกบอกว่า
แกเนี่ยที่ใช้วิธีนี้เพราะว่าตอนเมื่อก่อนเนี่ยแกเคยประสบอุบัติเหตุมาสามครั้ง

แล้วอยู่ดีเนี่ยแกก็รู้สึกว่าเหมือนกับแกมีพลัง

แกก็จะไปเนี่ยใช้วิธีแบบรักษาคน
เวลาคนไปหาหมอหาอะไรไม่หายก็จะไปหาแก

หรือหน้าอกหน้าใจเนี่ยแกบอกแกล้วงจริง

ถ้าเกิดไม่ให้ล้วงเข้าไป

เขาจะบันทึกหลักฐานของเขาไว้ตลอด

ผมก็บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าคนเหล่านั้นเขาไปแจ้งความหมอติดคุกนะ
บอกเขาก็ยินดี ยินดีที่จะที่ที่ที่จะว่ากันใน

นี่ที่เขาตอบมา อ่า เขาขอไปแล้ว อ่า เนี่ยนะฮะคือ อีกมุมหนึ่งก็บอกว่ามันไม่ใช่หรอกคือมันเป็นการอุปโลกขึ้นมาเองเพราะ แล้วยืนยันว่าเขาขอแล้ว แล้วคน มารักษาก็ยอม
เขาบอกเหมือนเขาเป็นใช้พลังจิตของเขาในการรักษา

การรักษาที่ต้อง หายไหมคะ คือเขา
คือตัวตัวหมอเองเนี่ยบอกว่ามีคนหาย

นี่คือคนเดียวกันป่ะคะ คนเดียวกัน นี่บอก อันนี้เป็น

คือทั้งหมดคลิปเนี่ยมาจากหมอยนคนนี้คนเดียวเลย

คือไปลงแล้วก็มีเพจมีอะไรอย่างนี้

แล้วต้องไปนะที่บอกมาเนี่ย

ไม่ไปนะฉันจะฉันเป็นคนไปถ่ายคลิปด้วยจริง

บางคนเนี่ยไปถูกคุณสัยมา

ก็จะมีเข็มเนี่ยแทงอยู่ที่อกแทงอยู่ที่อวัยวะเพศ

บางคนเนี่ยจะร้องกรี๊ดแล้วบอกเขาเจ็บที่หน้าอก

เขาขอเอามือเข้าไปล้วงดึงออกมาได้ไหม
ถ้าเกิดว่าใครไม่ไม่ยินยอม

แล้วก็ไปเหมือนกับไปกระชากออกมา
แล้วก็เป่าทิ้งไปนี่อย่างเงี้

แต่ทีนี้มีอันที่มันน่าสงสัย
ถามเขาเหมือนกันว่าแล้วทำไมก็ถึงต้องไปตั้งเพจที่ชื่อว่า มิส กระเทยเท่า ทำไมต้องไปตั้งอันนี้
มันเป็นการที่ทำให้
ผู้หญิงเนี่ยเขาไว้ใจเราหรือเปล่า
ในการที่ติดต่อเข้ามาในการขอรักษา

เขาบอกไม่ใช่เขาบอกไม่ใช่
เขาเคยตั้งว่าเขาเป็นนักโทษ

เขาบอกว่าเขาตั้งอย่างนั้นเพราะว่าไม่ต้องการอยากจะคุยกับใคร
ใครเห็นชื่อเขาก็ไม่มีใครอยากจะเข้ามาคุย

อะไรอย่างเงี้คือเขาก็จะพูดออกแนวประมาณอย่างเงี้ย อืม

นั่นแหละแต่ผมว่าก็อย่าอย่า

ของแบบนี้เราก็เคย แต่สำหรับผู้หญิง

ก็คือลูกนี่คนนี้คือลูกสาวแกเองลูกสาว
แท้เลย แต่ที่นุ่งผ้าถุงน่ะไม่ใช่

เป็นพวกแบบว่าคนที่มาขอรักษา
เพิ่งสัมภาษณ์ไปวันนี้แหละ เออ แปลก อะ

ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่มีความคิดที่ดีมาก

ทำตามฝรั่งเขาก็ตามนะ

ซึ่งเกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นแบบว่า

เห็นเห็นแก่ได้กันเกินไป

ในโลกโซเชียลเนี่ยหลังจากมีผู้ใช้

ข้อความว่าเราเพิ่งมาเติม

ขึ้นรถตู้นี้นะคือตู้ปันสุก

ก็เป็นไอเดียอย่างดีเป็นตู้กับข้าว

โดยการที่เอาของเนี่ย

ยากไร้หรือคนที่มีความต้องการ

แต่บางคนไปขนทั้งหมดตู้เลยบางที

เขาก็ทำกันนะเขาก็เอาของไปเติม
พอไปเติมเนี่ยกำลังจะออกมาจากกลุ่มเนี่ย มีมี

ทุกคนก็ถือถุงผ้ากันไปคนละใบนะ

แล้วก็โกยของในตู้กันแบบ

เราไปเติมไอ้นมวัวแดงอะไรเนี่ยนะ

แต่ว่าโกยไปหมดเลยนะจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่า
อยากจะเข้าไปพูดด้วยจังเลยว่า

ทำไมถึงได้แบบเอาไปมากถึงขนาดนี้

เขาก็เลยรีบแบบว่าเดินออกไปก่อนนะฮะ

แล้วเขามีความจำเป็นที่จะมาเอาจริงเนี่ยนะ

ตัดโอกาสเขากับคนที่ลำบาก

ซึ่งจริงเนี่ย
อันนี้นะมันเป็นเรื่องที่
แบบว่าเป็นสิ่งที่ดีนะว่าไหม

ก็เอาแต่พอดีเ หลือ ไว้ให้คนอื่นด้วย ใช่อื ม
เพราะว่าเราไม่ได้อดอยู่คนเดียว

เขาก็อยากจะได้ของเหล่านี้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นต้องแบ่งปัน

คุณเอามาม่าไปสองห่อคุณกินหมดแล้ว

แต่ถ้าคุณรวบทีเดียวหมดเลยไปเก็บไว้คนเดียว

ที่มันต้องมาเอาหลังคุณเนี่ยเขาไม่มีไง

คนที่เขาเห็นเขาก็ต่อคิวกันว่า

จริงเนี่ยนะเรื่องแบบนี้มันมีเกิดขึ้นในต่างประเทศ

แต่เวลาเขาซื้อสมมุติว่าเขาซื้อห้าชิ้น

แล้วเขาก็จะเอาไปแค่สี่อีกชิ้นหนึ่ง

ซึ่งเป็นตะก้าสำหรับรับบริจาค

ถ้าอยากจะบริจาคลักษณะแบบนี้ซื้อสิบชิ้น
เอาทิ้งไว้สองชิ้นเอาไปแปดชิ้น
ก็คือคนไร้บ้านคนจนจริง
ก็จะเดินเข้ามาแล้วก็จะมาถาม
ว่าวันนี้มีใครมาให้ไหม
ก็บอกไปดูได้ในตะก้า

แค่พอเพียงแค่นั้นพอแค่นั้นเองนะ

คนส่งอันนี้มาเยอะมากนะทวิตเตอร์เนี่ย

เขาบอกว่าคุณแกงจืดหอมฉุยก็บอกเลย

มีคุณเกี้ยวอูบอกว่าย่าบอกว่า
อย่าใช้ทัพพีเนี่ยตักอาหารจากหม้อเข้าปาก

ห้ามทั้งนั่งทับหมอนเดี๋ยวก้นจะเป็นฝี

ครับเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลย

กินหัวปลาจะ โง่ ชอบกินหัว ปลาทูกินหัวปลา จะโง่กินหัวปลาจะฉลาดเขา บอกว่านี่

เขาลองเอาน้ำแดงไปวาง

อัน นี้ไม่ใช่นะ เออ กลัวกลัวกลัวกลัว
เนี่ยนิ้วกุดนี่มีชี้ลุ้งนะฮะ

อันนั้นชาวเรือ อ่านี่นี่นะฮะ

ก็เลยต้องต้องบอกแบบนี้เป็นกุศโลบายออกมา
จ้ะ ห้ามรอดวางขากับ

นั่นแหละเขาก็หลอกไว้หมดแหละคนโบราณ

บางทีอ่านไม่ออกชื่อภาษาอังกฤษ
ปิดเบรกก่อนช่วงหน้าการมีเรื่องแบบว่ารักเธอเหมือนเดิม
รักเธอเหลือเกินพิเศษของน้อง

ผิวเบาใสหน้าไม่ลอย กับทอง
อันนี้เนี่ยนะคะคุณคุณเคยรู้ไหมว่าการกับเสกโลโซ
เขาแบบว่าหย่าแล้วก็มาจดทะเบียนใหม่จดทะเบียนใหม่หย่ากันมา
ทั้งหมดเนี่ยนะสามรอบแล้วนะ

จริงไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันเลยนะ
จนกระทั่งครั้งสุดท้ายเนี่ยนะเขาก็กลับ มาจดกันใหม่ใช่ไหม คิดว่าเขารอบเดียว
การเนี่ยนะภรรยาของเสกโลโซเนี่ยการก็คือวิภากรเนี่ยนะฮะ
กับเสกโลโซเข้ามาจดกันใหม่
ล่าสุดเนี่ยทุกอย่างเหมือนว่าจะดีนะ
แต่เมื่อกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกทั้งหมดห้าคนใช่ไหมคะ
ก็เหมือนว่านี่เราเคยอ่าน เรื่องของพี่เสกเนี่ยนะฮะกับการเนี่ย
ตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มทะเลาะกันใช่ไหม
ออกกันไปทั้งครอบครัว ที่ไม่ปีนรั้วยืนด่ากันอยู่หน้าบ้าน

เออฉันจำได้หมดอะเพราะเราอ่านมาตลอด
กลับมาใหม่พอกลับมาใหม่เสร็จก็มีปัญหาทำของกัน
เพราะว่ามีผู้หญิงอีกคนนึงเกิดขึ้นมาเห็นไหมฉันจำได้หมด
แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็ไปซะแล้วตอนนี้น่ะนางก็เลยกลับมา
ดูแลคิวให้กับพี่เสกอีกเหมือนเดิม
นี่ดิฉันจำได้หมดนะ กี่ปีแล้วนะเนี่ยที่เราอ่านเข้ามา
ล่าสุดเนี่ยก็มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็จดทะเบียนกันมาอีกนะคะ
แต่อยู่ฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยง ตรงกลางใจ
เมื่อพี่เสกโลโซเนี่ยนะคะถูกศาลอุทธรณ์พิพากษาให้จำคุกเนี่ยนะคะ
ปีกับสิบแปดเดือนงานนี้ทำให้เอาทำทำเอาสาวการเนี่ยนะครับ
โพสต์ระบายความในใจในอินสตาแกรมเลยนะคะ อืม
ลูกที่ไหนจะทำใจได้ ถ้าพ่อต้องจากเราไปอีกห้าปี
ใจเย็นพี่ละครวิทยุ

ใช่จดทะเบียนแล้วแล้วผลปรากฏว่าอยู่กันครบแล้ว
พออยู่กันครบแล้วเสร็จปั๊บดันเกิดมีการแบบว่า ติด
มีการถูกสารอุทธรพิพากษาเนี่ย
จำคุกเนี่ยนะสองปีกับสิบแปดเดือน มันก็เลยแบบว่าปวดช้ำมากผลปรากฏว่าเขาก็บอกว่า อืม
มันเจ็บแสนทรมานคุณไม่สงสารครอบครัวเราบ้างเลยเหรอ
เราเพิ่งได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันห้าคน
อย่าเอาเขาไปไหนจากเราเลยครอบครัวบอกใครก็ไม่รู้
ก็บอกสารมั้งครอบครัวใครก็รักถ้าเธอเป็นไรไป
การก็ไม่ขออยู่เหมือนกันการรักเธอเหลือเกินเสก
เป็นต้น จบ ละครวิทยุ โอเค พี่พี่น้องหมิวหมิวก็ถามว่าจะกวาดบ้านตอนกลางคืนจะกวาดเงินกวาดทองออกนี่จริง
ใช่เพราะกลางคืนเขาไม่ให้ทำมันมองไม่เห็นมันมืด เออ น้องห มิวน้อง หมิวหมิวเขาบอกมานี่ พี่มาเป็น แนว พี่ มาอธิบายได้ทุกอันเลยอะได้หมด อะมาพูดมาฉันน่ะรู้หมดอะอะไร เป็นไร อ่าเมื่อกี้เขาบอกว่าห้ามให้คนท้อง เย็บ ผ้าบน บนเตียงทำให้ ลูกปากแหว่ง อย่า เย็บ ผ้าบน เตียง เย็บผ้า ใช่เพราะว่าอะไรเวลาเรานั่งเนี่ย

ต้องไปนั่งที่โต๊ะเย็บผ้า
ผิวปากเสือจะเข้าบ้าน
ตอนเด็กแม่ห้ามทำค่ะไม่ให้ผิวปาก

เนี่ยนะ เขาบอกอย่างนี้ผู้หญิงผิวปากเนี่ยดูไม่งาม
หวีผมหน้ากระจกตอนกลางคืนจะเห็นผีหลังเรา

อีเคยบอกว่าตอนเด็กว่าเวลากินข้าว
ตอนกวาดให้เกลี้ยงต้องกวาดให้เกลี้ยงจานนะ

ห้าม มีข้าวติดสักเม็ดไม่งั้นหน้าแฟนเนี่ยจะไม่หล่อ ไม่ งั้น
แล้วก็ห้ามเคาะชามเคาะตะเกียบกับถ้วยกับจาน

อ่าแล้วก็ข้าวเนี่ย เอาผีมาขู่
ข้าวเนี่ยกว่าจะปลูกกันได้เนี่ยนะ
หน้าสู้ดินหลังสู้ฟ้าเนี่ยนะ
กว่าเขาจะปลูกกันได้เนี่ยก็ต้องกินให้หมด
คือเขาก็เลยเหมือนกับเป็นกุศโลบาย

ต่อเนื่องแต่ในช่วงรัฐบาลให้ประชาชนอยู่บ้านชั่วชาชั่ว

ตอนนี้กลับมาเป็นประเด็นอีกแล้วนะฮะ
เพราะว่ามีคนจำนวนมากแห่ไปแชร์คลิปในตำนานที่มีชื่อว่าณเดชน์ อย่าตด

คุณรู้ดี ว่าแค่เนี้ย ฉันยิงไม่พลาดหรอก
บ้าจริง

ตดเฉยอะ

มันมารีรันใหม่ไง

ตอนนี้ถึงช่วงหมากกับมิ้นแล้ว ไปฉี่รถที่นอน

โอเคนะฮะอันนี้คือมีส่งเข้ามาอีกแล้วพี่ม้า
เขาบอกว่าจากคุณพลอยฟูกายเนี่ยนะ
เขาบอกว่าห้ามผู้หญิงกินของแฝดเช่นกล้วยแฝด
ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าท้องมันจะได้ลูกแฝดคืออะไร ดี
ได้ลูกแฝดสมัยนี้มันโอเคแต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ย
คือการท้องเวลาคลอดเนี่ยต้องใช้หมอตำแย
คนเดียวก็จะแทบแย่ถ้าออกมาเป็นแฝดก็ตายกันพอดีอะสิ

บอกว่าจุดบุหรี่ไม่ติดเมียจะมีชู้

อันนี้ดีกว่าคุณเจนเจนแม่ห้ามตัดเล็บตอนกลางคืน

ก็กลางคืนเนี่ยตัดแล้วเดี๋ยวมันก็ไปโดนนิ้วโดนเนื้อมันก็เลือดกระฉูด
เบาเท่าบอกว่าเป็นเด็กเป็นเล็กจะกินตีนไก่

ก็ตีนไก่มันอร่อยผู้ใหญ่เขากินกันเด็กไม่ให้กิน
ที่ฟังทั้งหมดเนี่ยผู้ใหญ่ขี้หลอกมาก
ตอนมดดำอ่านข่าวเดี๋ยวจะโดนอะไรวะอันนี้
เกี่ยวไหม เออ
ไม่ให้คดข้าวหมดหม้อให้เหลือให้ผีบ้านผีเรือนกินบ้าง
เออก็หมายว่าต้องแบ่งไงแบ่งปัน

เดี๋ยวให้ดูคลิปหนุกพรุ่งนี้
วันนี้ได้หลายเรื่องมากเลยกินหัวปลาแล้วจะโง่เนี่ยไม่ใช่แล้วล่ะ